ก็จะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ

ที่จะลงแข่งขันในฤดูการนี้ครั้งแรก

ฝีมือการสร้างทีมของผู้จัดการทีมจอมทุ่ม
อย่างบิ๊กต้นรังสรรกียปัตย์

กุญสือคู่ใจเข้ามาคุมทีม
ส่วนใหญ่จะเป็นอดีตนักเตะของสโมสรนนทบุรี

ไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมจอมเก่า

หรือจะเป็นปรัชญาศรีปันตะ

รวมถึงดาวรุ่งที่เคยมีชื่อคัดทีมชาติ

และเจ้าออฟธนพลมณีเพชร

ที่น่าจับตามองในฤดูการนี้
ขณะเดียวกันก็ยังมีนายทวารจอมหนึบ

ที่เพิ่งย้ายทีมเข้ามาอีกด้วย

ตัวผู้เล่นเนี่ยก็เป็นทีมจาก
นนทบุรีต้นรังสรรค์ประมาณส่วนหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีการดึงตัว จากทีมภูเก็ต
ยูไนเต็ดสองตัวแล้วก็มีจาก หลายๆทีมครับ
เริ่มซ้อมตั้งแต่เดือนมกราจนถึงถึงตอนนี้

ก็ถือว่าอยู่ในความพร้อม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ

ก็คงจะมีความหวังในความตั้งใจ หนึ่งถึงห้า ครับ
นอกจากนี้ทีมมังกรเทพยังได้ดึงตัว
แจ็คสันซานโตสศูนย์หน้ามากประสบการณ์
ที่มีลีลาการถล่มประตูที่ไม่ธรรมดา
เคยผ่านเวทีฟุตซอลลีกในเมืองไทย

เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในฟุตซอลไทยแลนดลีก

ให้กับทีมได้เป็นอย่างดี

คือการเน้นเกมโต้กลับที่มีประสิทธิภาพ

ในการต่อกรกับบรรดาทีมต่างในลีก
ทีมเริ่มจะลงตัวขึ้นนะครับในฤดูกาลนี้
เนื่องจากว่าได้นักเตะที่มีคุณภาพ
จากจากทีมต่างๆหลายทีมทั้งคนไทยและคนต่างชาติเนี่ยมาเสริม
ก็ทำให้ทีมตอนนี้ มีความพร้อม
การการโต้กลับนะครับในกระบวนการลุกนะฮะ
แล้วก็ส่วนในเกมรับเนี่ย
เราก็เน้นเรื่องการไม่เสียประตูเยอะนะครับ
เพราะว่า ฟุตซอลเนี่ยถ้าเราเสียประตูเยอะเนี่ยเราลำบาก
สำหรับรังเย่าของบางกอกซิตี้นั้น
จะยึดอาคารกีฬาเวทหนึ่งศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่น
ที่สามารถรองรับแฟนฟุตซอลได้ถึง สามพันแปดร้อย ที่นั่ง
ซึ่งหวังว่าจะมีกระแสตอบรับที่ดี
จากแฟนคลับมังกรเทพในย่านดินแดง
หนึ่งทีมตัวแทนของเมืองหลวง

มาร่วมเชียร์ให้กำลังใจพวกเราครับ
บางกอกซิตี้ครับ ปีนี้สนุกแน่นอนครับ
และนี่คืออีกหนึ่งสโมสรน้องใหม่
ที่จะเข้ามาสร้างสีสันของการแข่งขัน
ให้แฟนบอลโต๊ะเล็กได้รับความสนุกเล้าใจ
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน